ทำกับโค้งกับข้าวกินโค้งกินข้าว

ทำกับข้าวใช่เข้าบ้านคนอื่นเขาไปทำกับข้าว

โอ้โหเห็นไหม

ผู้ชายอายุประมาณสี่สิบถึงสี่สิบห้าปีคนนี้

กลางคืนก็จะออกแสงสีแบบนี้หน่อยนะครับ ใส่เสื้อสีขาวไม่สวมเสื้อข้างในนะครับเป็นเสื้อคลุมนะเสื้อสีขาวในกางเกงขาสามส่วน ทำอาหารหน้าเตาห้องครัวในบ้าน
ในคลิปเนี่ยเจ้าของบ้านบอกว่าได้ยินเสียง

อารมณ์ดีเชียวล่ะ

จะเห็นว่าชายคนเดียวกันเลยนะครับ
เดินเล่นในบ้านเขาอย่างสบายใจ

ก็คงจะสติไม่ดีหรือยังไรนะครับ

เราถามไปยังเจ้าของคลิปเจ้าของโพสต์นะครับ

บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านของเธอเอง
บ้านอยู่ที่บ้านนาจารย์ตำบลหนองแปน
อำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่น

ของคืนวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมานะฮะ
ช่วงนั้นคนในบ้านเนี่ยก็คือเธอด้วยแล้วก็สามีด้วย

พ่อกับพี่สาวก็อยู่อีกหลังหนึ่งที่อยู่ติดกัน

หลับได้ยินเสียงคนทำอาหารในห้องครัว
ซึ่งมันอยู่ตรงกลางระหว่างบ้านสองหลัง

ก็เลยลองเปิดกล้องวงจรปิดดูที่มันเป็นแอปผ่านมือถือ

เจ้าของบ้านตอนนั้นบอกว่าก็เลยพูด
โทรศัพท์มือถือที่มันจะส่งไปยังกล้องได้
ตะโกนผ่านไปตัวกล้องกล้องวงจรปิดอะ

เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนเดี๋ยวไป

สักประมาณไม่นานเท่าไหร่ฮะ

วิ่งหนีข้ามรั้วปีนรั้วหายไปเลย

ลักลอบเข้าไปในบ้านเพื่อนบ้านอีกสาม

ไปทำกับข้าวเหมือนกันนะ
บางครั้งก็ไม่ใส่เสื้อผ้าด้วย

บางครั้งก็ไปรื้อค้นทรัพย์สินเขาด้วย
คนในหมู่บ้านก็เลยตกใจมากตอนนี้นะครับ

พบว่าผู้ชายคนนี้มีอาการป่วยทางจิตนะครับ

รู้ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปตามตัว

นำตัวไปรักษานะคะไม่ใช่เรื่องตลกเล่นเล่นว่าแค่เข้าบ้านคนอื่นไปทำกับข้าว

ก็ต้องให้ญาติบอกอะเพราะบ้านเราก็มีบ้านเราก็มีห้องครัว
ให้อยู่ที่บ้านตัวเองทำกับข้าวที่บ้านตัวเองดีกว่า ค่ะ ใช่ครับ